มีการสำรวจภาระหนี้สินของครัวเรือนไทยประจำปี

พบว่าณขณะนี้เองภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นแล้วก็สูงสุดในรอบเก้าปี
แต่ส่วนใหญ่คือน่าสบายใจหน่อยเพราะว่าเป็นการจ่ายเงินเพื่อซื้อทรัพย์สิน
รถยนต์บ้านต่างก็ได้ใช้ได้อยู่อาศัย
ที่น่าตกใจกว่านั้นครับคุณผู้ชม ยอดผ่อนชำระเฉลี่ยต่อเดือนนะครับ
ตัวเลขเฉลี่ยคือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาท
นั่นหมายความว่าถ้าหากว่าเป็นเด็กจบใหม่ชั้นปตรี
จะมีเงินเหลือใช้ต่อเดือนประมาณแค่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทต่อเดือน
นี่เป็นตัวเลขแบบคิดไวๆ มาดูรายละเอียดกันครับ
ศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
เปิดเผยผลสำรวจสภาพหนี้ครัวเรือนปี สองพันห้าร้อย
พบว่าครัวเรือนไทยร้อยละ แปดสิบห้าจุดเจ็ด ยังคงมีหนี้สินและสูงที่สุดในรอบ เก้า ปี
ส่วนใหญ่ก็เป็นหนี้ที่เกิดจากการใช้จ่ายทั่วไปนะครับ
ใช้ซื้อทรัพย์สินลงทุนประกอบธุรกิจประกอบอาชีพ
ใช้จ่ายเพื่อการศึกษาและจ่ายบัตรเครดิต
โดยแต่ละครัวเรือนนั้นมีหนี้ทั้งในระบบและก็หนี้นอกระบบ
โดยมีหนี้สินเฉลี่ย สองแสนเก้าหมื่นแปดพันห้า บาทต่อครัวเรือน
ผ่อนชำระเฉลี่ยก็จะอยู่ที่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาท
เพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่มีหนี้สินเฉลี่ย สองแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ บาทต่อครัวเรือน
ครับ สาเหตุครับที่ทำให้เป็นหนี้เพิ่มขึ้นมากที่สุด
ก็คือการซื้อทรัพย์สินถาวรอย่างเช่นซื้อรถยนต์ซื้อบ้าน
รองลงมาก็คือการผ่อนสินค้ามากเกินไป ค่าครองชีพปรับตัวสูงขึ้น
การใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตมากยิ่งขึ้นนะครับนี่คือสาเหตุของการเป็นหนี้เพิ่มขึ้น
จากการสำรวจในรอบนี้ในปีนี้ ผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยบอกว่า สาเหตุการก่อหนี้ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นการกู้ยืม
เพื่อซื้อรถซื้อบ้านลงทุนธุรกิจ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินทรัพย์ระยะยาวนะครับ
ทำให้สถานการณ์หนี้ครัวเรือนในรอบนี้ที่เพิ่มขึ้นนั้นยังไม่น่ากังวล
ไปฟังคำอธิบายแบบชัดๆของอาจารย์ธนวัฒน์ครับ
แต่สังเกตได้ว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นสูงขึ้นตลอดเวลา

สังเกตว่าในในรายละเอียดของการที่เราทำโพลทุกครั้งตลอด เก้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ส่วนใหญ่ประชาชนมีหนี้ครัวเรือนคือการซื้อบ้านและซื้อรถ
นั่นก็คือหลักทรัพย์หนุนหลังนะครับ
แล้วก็บางทีเนี่ยลงทุนในการประกอบอาชีพหรือประกอบกิจการ
ซึ่งจะเป็นในเรื่องของการลงทุนในพวกเครื่องมือเครื่องจักร
บ้างก็เป็นเงินทุนหมุนเวียน ดังนั้นเนี่ยปัญหาหนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ย
จึงเป็นปัญหาหนี้ครัวเรือนที่มีหลักทรัพย์หนุนหลัง
จึงไม่ใช่เป็นปัญหาที่รุนแรงมากมาย
จนเราจะต้องเครียดหรือว่าวิตกกังวลเพราะว่า
เขาจะไปซื้อทรัพย์สินเพื่อทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น
ซึ่งอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยนั้นบอกด้วยนะครับว่า
รัฐบาลให้ความสำคัญแล้วก็มีนโยบายแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ
โดยให้สถาบันการเงินของรัฐช่วยปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ
ทำให้ผู้ที่เป็นหนี้มีโอกาสปรับโครงสร้างหนี้

ส่วนผลงานรัฐบาลในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ด้วยการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบผ่านโครงการต่างๆ
และการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณเพื่อการลงทุนในโครงการของรัฐบาล
ทำให้เศรษฐกิจไทยครึ่งแรกของปีนี้ขยายตัวถึงร้อยละ
จึงมองว่ารัฐบาลทำผลงานได้ดีก็ให้คะแนนนะครับ
คะแนนจากคะแนนเต็ม สิบ ครับ